คุณผู้ชมคะขอมากันที่เรื่องของความอาถรรพ์กันหน่อย
มันต้องมีสักนิดนึงขอเถอะต้องมี
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะมีต้นโพออาถรรพ์
เคยเป็นข่าวดังอะค่ะอยู่กลางถนน คนไม่กล้าตัด
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเคยมีคนพยายามไปตัด
คนที่ไปตัดอะตายเลย คนเลยไม่กล้าตัดแล้ว
ทิ้งเอาไว้อยู่กลางถนนนะคะที่อ่างทองนะ
ชาวบ้านบอกว่ามีอีกแล้วมีเรื่องลี้ลับอาถรรพ์อีกแล้ว
เห็นงูค่ะงูสีดำใหญ่เท่าต้นตาน
ก็เลยเชื่อว่านี่คืองูเจ้าแม่
ที่อยู่ในต้นโพเหมือนกับสิงสถิตอยู่ในนั้น
ต้นโพออาถรรพ์ที่วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้ง
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะคะ
นี่ค่ะ วัดกลางถนน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่ง
ไปคุยกับนางสาวชวีอยู่เบิกอายุหกสิบสอง

เป็นคนที่บอกว่าเห็นเจ้าแม่เกล็ดแก้วกับตา
เมื่อสมัยที่ตัวเองเป็นเด็กอายุ สิบสาม
เจ้าแม่เกล็ดแก้วก็คืองูที่สิงสถิตอยู่ในต้นโพ
นางสาวชวีบอกว่าตอนนั้นน่ะจะออกมาตัดใบตอง
แล้วก็มองเห็นงูตัวใหญ่สีดำเลยนะคะ
ตัวเท่าต้นตาลคุณผู้ชมนึกดูใหญ่ขนาดไหน

ห่างจากหางค่ะอยู่ที่ต้นโพ

เธอบอกว่าเชื่อโดยสนิทใจว่า
นี่คือเจ้าแม่เกล็ดแก้วที่อาศัยอยู่ตรงนี้
บริเวณที่ต้นโพเนี่ยนะคะมีชาวบ้านเขาเห็นงูบ่อยนะคะ
ก็เลยเข้าใจว่างูเหล่านั้นที่เป็นงูไม่ใหญ่มากอะค่ะ
คือบริวารของเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
นางสาวชวีบอกอีกว่าในอดีตตรงนี้
คือสุสานฝังศพเด็ก
ก็เลยมีเรื่องหลอนๆเกี่ยวกับวิญญาณเด็กบ่อยมากค่ะ เด็กตายที่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเขามาฝังโคนโพน เป็นร้อยนะไม่ใช่เป็นสิบ แต่คนที่อื่นค่ะคนไม่เคยมาเขาเห็นแต่เด็ก เด็ก วิ่งเล่นกันเต็มแล้วเขาก็ถามว่าเด็กตรงนี้ทำไมเยอะจังเลยเราก็บอกเออมีเยอะแต่เขาเราไม่ได้บอกเขาว่า
ตรงนี้เป็นที่ฝังเด็กทั้งนั้น นี่ไงเขาบอกว่า

เรื่องเคยเป็นข่าวดังมาก็คือคนพยายามไปตัดแล้วก็ตาย
จุดที่เป็นที่ตั้งของต้นโพออาถรรพ์นะคะ
ก็คือพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมอยู่สูงกว่าบริเวณอื่นค่ะ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ชาวบ้านเอาศพเด็กไปฝังไว้รอบต้นโพเป็นร้อยศพนะคะ

พอคนต่างถิ่นมาที่นี่หลายต่อหลายคนก็ทักว่าทำไมมีเด็กเยอะจัง

คนต่างถิ่นเห็นภาพเหมือนกับมีเด็กวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้

แต่ชาวบ้านบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าที่คนต่างถิ่นเห็นว่าเด็กวิ่ง
จริงมันคือวิญญาณเด็กไม่ได้วิ่งจริงหรอก
แต่ก็ไม่มีใครกล้าบอกอะไรแบบนี้ค่ะ
หลายปีก่อนมีชาวบ้านขี่รถจักรยาน
โยนผ่านต้นโพตอนดึกมาก
แล้วเจอคือเจอจังเลยบอกว่าเป็นผีห้อยหัวลงมาเลยอะ
กิ่งไม้ต้นโพนี่แหละแล้วแลบลิ้นใส่อะ
คนขับตกใจรถเสียหลักล้มจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
คือชาวบ้านบอกมันหลายเหตุการณ์จริงก็เลยเชื่อว่าตรงเนี้ยโอ้โห
ผีดุของแรง
จุดที่ต้นโพอยู่เนี่ยนะคะสมัยก่อนคือวัดชายภูมิ
แต่วัดย้ายไปสร้างใหม่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาชายแม่น้ำ
พอวัดย้ายไปตรงนี้รกร้างกลายเป็นป่าทึบ
ต้นโพก็เลยสูงเด่นตรงานเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหผีดุแล้วงูก็เยอะ
งูเป็นบริวารของเจ้าแม่เกล็ดแก้วที่เป็นงูดำตัวใหญ่อะค่ะ
แต่ว่ามีการตัดถนนผ่านนะคะต้นโพต้นนี้ขวางอยู่นะคะ
ช่างที่ทำถนนพยายามตัดต้นโพแต่เสียชีวิตนะคะ
ก็เลยไม่มีใครกล้าตัดอีกเลยไม่มีใครกล้าทำอะไรกับต้นโพต้นนี้อีกเลย
สุดท้ายถนนต้องทำทางแบบเลี่ยงผ่านต้นโพคุณผู้ชมคิดดู
ก็เลยกลายเป็นเนี่ยค่ะต้นโพอยู่ตรงกลางเลย
ก็เลยเรียกกันว่าวัดกลางถนนหรือพุทธสถานวัดแจ้ง
คนก็ไปขอโชคขอลาบกันตามปกตินะคะตามภาพนี้เลยกลางถนนเลย ครับ